มีคนขอความช่วยเหลือจากทีมอสรพิษวิทยา

ที่มันแอบอยู่ในวัดหน่อย
เอาตาให้มา เข้ายากพื้นที่มันเข้ายาก ระวังนะตัวระวังนะ
ระวังนะตุ๋ยตุ๋ยระวังระวังระวังระวังนิ่ง
แล้วคุณดูสิ งูที่จับได้มันเป็น งูเห่าสีทอง เฮ้ย เป็น
เคยเห็นเลยค่ะ แล้วตาเขาเป็นสีแดงทับทิมเลยนะ
ความยาวประมาณเมตรเศษถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็งูเห่าเผือกปะเนี่ย
ใช่ไหมคะคุณดูเขาเป็นงูเห่าสายพันธุ์หายากมากสายพันธุ์หนึ่ง
ทีมงานอสรพิษวิทยาที่เข้าไปจับงูตัวนี้บอกว่า
สมัยโบราณเนี่ยงูเห่าสีทองแบบนี้จะถูกเรียกว่างูเจ้าที่
เพราะว่าเจอได้ยากมากงูเห่าสีทองเนี่ยจะไม่ชอบออกแดด
เพราะอะไร ผิวเขาอะไม่มีเม็ดสี คือเหมือน คนเผือกอะคุณนึกออก ปะ เพราะอ๋อ ค่ะ
คือคนขาวก็เวลาโดนแดดจะไหม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้เหมือนกัน
งูก็เช่นเดียวกันพอโดนแดดเนี่ยผิวหนังเขาจะแห้งแล้วเป็นแผล
ก็คือเหมือนไหม้ได้ค่ะแล้วก็ชอบอยู่ในที่ที่มันมืด
แล้วยิ่งมาอยู่ในวัดแบบนี้นะคนยิ่งคิดเลยว่าเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
ก็เลยไม่มีใครกล้าจับออกไปแต่ถ้าปล่อยไว้อันตรายนะ
และเป็นอันตรายต่อทั้งพระสงฆ์เองคนในวัดเองรวมไปถึงสัตว์แถวในวัดด้วยอะ
ก็ต้องเอามันไปปล่อยในที่ที่มันควรจะอยู่เอาคุณดูผิวของเขาเห็นไหม คือ ดูดูดูดูดู
ทีมงานเขามีความชำนาญในการจับนะเขาก็เนี่ยจับให้ดูว่า ผิวหนังของงูเห่าว้าย
เรา ได้ มือ ที่เป็น แบบนี้อยู่ แล้วนะครับตัวนี้ สีทองมันเป็นแบบ นี้มันจะไม่มีลวดลายไม่มีอะไรเลยนะคะ
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ก็ถาม กันว่าเอ๊ะตกลง งูเห่า เผือกสีทองเนี่ยก็จะมีความเชื่อ คนพุทธว่าพุทธเจ้า นะฮะที่อยู่ในวัด ว่าอืม
อยู่วัดเลขที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เขาให้ดูงู
เอ้าวันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นก็ได้
ชาวเน็ตไงเขาอยาก รู้ว่าเลขที่วัดที่เจองูเห่าเนี่ย คือเลขที่ เท่าไหร่ โอเคนะโอเค งูมันจะ นอน อ่อน
แต่ทีมงานอสรพิษวิทยาก็ไม่ได้มาตอบอะคุณ
ทีนี้บรรดาผู้ที่นิยมตัวเลขเนี่ยเขาก็เลยจินตนาการเอาเอง

ก็บอกงูเห่านี่เปรียบเสมือนเลขนั้นเลขนี้ลักษณะมันบิดไปบิดมา
คดเคี้ยวเจอกี่ตัวความหมายยังไง
แล้วแต่จะจินตนาการไปแต่อันนี้ไม่ยืนยันว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ
เรื่องงูก็คิดได้เยอะแหละนะคะแต่ที่สำคัญคือต้องให้พี่กู้ภัยเขามาช่วยจับไปดีกว่า